เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นที่สุรินทร์นะครับไม่น่าเชื่อนะครับผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบปี
เธอถูกฆ่านะครับแล้วก็ทิ้งศพไว้กลางทุ่งนาที่จังหวัดสุรินทร์นี่ฮะ
สภาพศพเนี่ยทีแรกก็มองกันว่าเอ๊ะจะถูก
คนร้ายเนี่ยฆ่าข่มขืนแล้วทิ้งศพไว้หรือเปล่า
เพราะว่าเป็นลักษณะเปลือยท่อนล่างนะครับ
ศพนี่อยู่กลางทุ่งนานะครับ
แล้วผู้ที่ ไปเจอศพเนี่ยบอกว่าสุนัขของเธอเนี่ยแหละของผู้ตายเนี่ย
มันวิ่งมาตาม วิ่งมาตามชาวบ้านในหมู่บ้านให้มาดู ค่ะ
มาถึงก็เอ้าพบว่าเสียชีวิตอยู่นะครับ
นี่ฮะเขาเลี้ยงเอาไว้สามตัวนะครับ
มันวิ่งไปตามชาวบ้านในหมู่บ้านนะฮะ
ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละตัวเนี่ยมันชื่ออะไรยังไงบ้างนะครับ
แต่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนตรงนี้คือภาพตอนหนึ่งทุ่มนะฮะ
ช่วงเย็นเย็นค่ำวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาครับ
วันนั้นชาวบ้านนะครับต้องแจ้งตำรวจสพทุ่งมนต์นะครับ
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกาย
จนเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้อยู่ที่ทุ่งนาในหมู่บ้านโคกลาว
ตำบลไพรอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
ที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ที่เสียชีวิตนะครับตรวจสอบแล้ว
พบว่าชื่อนางสำรวยนามสกุลสุรสรอายุหกสิบปี
เป็นชาวบ้านโคกลาวนี่แหละ นอนหงายเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนานะครับห่างจากหมู่บ้านหนึ่ง
ตรประมาณแบบนี้นะครับ บ้านเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่เจอศพเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตร สภาพศพนะครับที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับ
นางสำรวยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในสภาพนอนหงายอยู่
ใบหน้าถูกทุบด้วยของแข็ง มีเลือดออกที่ปากกับจมูก
ลักษณะของขาซ้ายเนี่ยงอขึ้นแบบที่เราทำภาพให้เห็นในภาพนี้นะฮะ
มือทั้งสองข้างยกขึ้นอยู่ข้างศีรษะ
ส่วนกางเกงของผู้ตายเนี่ยถูกถอดออกนะครับ
แต่ว่าเอามาวางปิดเอาไว้แถวแถวอวัยวะเพศนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานแล้วก็ไปสอบปากคำพยานแวดล้อมต่าง
โดยเฉพาะผู้เจอศพเป็นคนแรก ส่วนศพต้องส่งชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
ว่าจะถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือไม่
เนื่องจากกางเกงของผู้ตายเนี่ยถูกถอดออก
หลังจากตรวจพิสูจน์เสร็จเรียบร้อย
ก็ส่งศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
นี่ครับ ลูกหลานครอบครัวหรือว่าเพื่อนบ้าน
ทุกคนไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นในหมู่บ้านนะฮะ
หลายคนเนี่ยถึงขั้นไม่กล้าออกไปเลี้ยงวัว
เลี้ยงควายกลางทุ่งนาเพียงลำพังอะ
เพราะว่ามีคนไปเจอศพแบบคนในหมู่บ้าน

ใช่แล้วเขาบอกว่าหมู่บ้านตรงนี้ไม่เคยเกิดเหตุร้าย

นี่ฮะเป็นหมู่บ้านที่แบบ
ไม่มีทางไม่ได้เป็นทางผ่าน
เขาอยู่กันอย่างเงียบสงบอะค่ะ

หวาดภาวะขวัญภาวะกันหมด

ควบคุมตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ คนร้ายชื่อนายรักษานามสกุลสุรสรอายุห้าสิบสองปี
นามสกุลเดียวกับนางสำรวยผู้ตายเลยนะฮะ เพราะว่านายรักษาเนี่ย ค่ะ
คือน้องชายแท้ของนางสำรวยผู้ตาย นายรักษาสารภาพนะครับ
คือเขาสารภาพกับพี่ชายกับญาติญาติก่อน บอกว่าเขาเป็นคนลงมือฆ่าพี่สาวนางสำรวยจริงนะ
เป็นคนลงมือฆ่าเองสาเหตุเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเมาแล้วขาดสติ
ไปขอเงินพี่สาวซื้อเหล้าขาวแต่ขอไม่ได้
ก็เลยทำร้ายเขาจนเสียชีวิต ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักเพิ่มเติมนะครับ
หลังจากเขาสารภาพกับพี่ชายแล้วก็ญาติญาติ
จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
เมื่อช่วงเย็นวันที่หนึ่งมกราคมนางสำรวยต้อนวัวนะฮะ
กำลังต้อนวัวกลับเข้าคอกที่บ้าน ก็ต้อนมาจากทุ่งนาที่พาวัวไปเลี้ยงเนี่ย
ห่างจากบ้านหนึ่งกิโล ตอนนั้นก็มีสุนัขสามตัววิ่งไปด้วย
มันก็จะไปช่วยวิ่งไล่ต้อนวัวแบบนี้ทุกครั้ง พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
นายรักษาน้องชายเมามาแล้วเดินมาเจอพี่สาวก็ขอเงินซื้อเหล้า
คาดว่านางสำรวยพี่สาวเนี่ยไม่ยอมให้ หรืออาจจะไม่มีให้ ค่ะ
ก็เลยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงตอนนั้นนายรักษาก็เลยโมโห
ขอเงินพี่สาวไปซื้อเหล้าไม่ได้ ใช้ไม้หรือของแข็งเนี่ย
ตีนะหรือว่าทุบนะทำร้ายจนนางสำรวยเนี่ย
ล้มลงแล้วก็ยังไม่หยุดนะครับเพราะว่าที่สภาพใบหน้าของเขาเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับถูกทุบด้วยของแข็งนะก็คงจะใช้ไม้เนี่ย
ทุบใบหน้าพี่สาวต่อจนพี่สาวเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
หลังเกิดเหตุนะครับ พอนางสำรวย นอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนา
สุนัขสามตัวที่จะไปเลี้ยงวัวอยู่เรื่อยไปด้วยครับ
มันมีอยู่สามตัวนะฮะมันวิ่งกลับมาที่หมู่บ้าน ใช่
ลักษณะเหมือนมาบอกคนในหมู่บ้าน วิ่งมาถึงวิ่งกลับออกไปอีกรอบหนึ่ง
นี่ฮะ สามตัวนี้นะครับมีเจ้าบัวขาวบัวขาวนี่เป็นตัวเมียนะฮะ
สีขาวเจ้าสี่ตาเป็นตัวผู้แล้วก็เจ้าตัวเล็กก็เป็นตัวผู้
วิ่งไปหาชาวบ้านนะที่กำลังนั่งกินน้ำหวานของลูกตาลอ่อน
ใต้ต้นตานสองตัวเนี่ยมันวิ่งกลับไปที่ทุ่งนา
อีกตัวนึงมันนั่งมองหน้าชาวบ้าน เหมือนพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง
อย่างเงี้ยค่ะใช่ฮะเขาบอกเหมือนแบบอยากจะบอกอะไรอะ เนี่ยเจ้าบัวขาวเนี่ยฮะ
สี่ตาแล้วก็ตัวเล็ก สองตัวมันวิ่งกลับไปที่ทุ่งนาเลยนะ
ค่ะตรงจุดที่ศพนางสำรวยเขาอยู่ตรงนั้นอีกตัวนึงมันมอง
มองแบบว่าโอ้โหเอ๊ะมองอะไรเนี่ยฮะชาวบ้านก็เลยเอ๊ะ
มันต้องบอกอะไรบางอย่างก็เลยเดินส่องไฟฉายแล้วก็เดินตามสุนัขที่มันนำทางไป
ไปถึงทุ่งนาก็เจอสุนัขสองตัวที่มันวิ่งมาก่อนนะฮะ
มันนั่งเฝ้าศพนางสำรวยอยู่นะที่นอนหงายอยู่กลางทุ่งนา
ทีแรกก็ยังไม่รู้ว่าเออตกลงแล้วเป็นยังไงเสียชีวิตหรือว่าเป็นลงเป็นลม
พอเข้าไปดูใกล้ใกล้เอ้าถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ไปช่วยแจ้งตำรวจนะ
ตำรวจก็มาตรวจสอบแล้วก็เป็นอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ
ก็พบว่าสภาพศพเป็นแบบไหนอะไรยังไง สุนัขทั้งสามตัวที่ไปตามชาวบ้าน
มาเจอศพนางสำรวยเนี่ยเจ้าบัวขาวนี่ฮะ
บัวขาวนี่ตัวเมียนะครับทุกผู้ชมครับ แล้วก็มีสี่ตานะ
สี่ตานี่เป็นตัวผู้นะฮะสี่ตาเนี่ยฮะตัวผู้สีดำนะครับ
แล้วก็มีเจ้าตัวเล็กตัวเล็กนี่ก็ตัวผู้เหมือนกันนะครับ
ทั้งหมดอายุหนึ่งถึงสองปีนะครับเป็นสุนัขที่นางสำรวยเนี่ย
เขาเลี้ยงเอาไว้ แล้วก็จะพาไปเลี้ยงวัวด้วยทุกวันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คุณผู้ชมคะ ทีมข่าวของเราเนี่ย
ก็ไปคุยเพิ่มเติมนะคะลงพื้นที่ไปครับ
เราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดีอะค่ะไปที่บ้านโคกลาวนะคะ
ไปถามข้อที่จริงจากญาติของผู้เสียชีวิตนะคะพนักงานสอบสวนบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็แจ้งข้อหานายรักษา
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วก็เตรียมจะฝากขังต่อศาล
จังหวัดสุรินทร์ช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ ตอนเช้าเนี่ยค่ะ
ญาติญาติก็เคลื่อนศพยายสำรวยไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดป่าโคกลาว
ช่วงบ่ายพระท่านต้องไปทำพิธีชาปนกิจอีกหมู่บ้านนะคะ
ซึ่งพิธีชาปนกิจก็เลยต้องทำตอนเช้าแล้วก็เรียบง่ายค่ะ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันแล้วก็มาไว้อะไรกันเยอะเลย
ครับ หลังจากทำพิธีชาปนกิจนางสำรวยเสร็จเรียบร้อย
คุณผู้ชมคะ สุนัขทั้งสามตัวค่ะ อ่า
เจ้าตัวเล็ก เจ้าสีตา เจ้าบัวขาว เดินตามไปส่งเจ้าของถึงวัด
เหรอฮะ โอ้โห เดินตามไปถึงวัด
ไปวัดเสร็จ สามตัวนี้ กลับบ้าน แล้วซึมไปเลยค่ะ
นี่ฮะ ดูมันหงอยไปแล้วนะนอน ดูสิ นี่ค่ะ ซึมทั้งวัน
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าหลังจากนางสำรวยเสียชีวิตเนี่ยนะ
สามตัวนี้นะไม่กินข้าวนะคะอืม
แล้วดูหน้าเนี่ยนอนนิ่งแบบเนี้ยโอ้โห
ไม่กินข้าวไม่เห่าไม่หอนแล้วซึมไปเลย
ก็คงจะคิดถึงเจ้าของแหละค่ะสุนัขอะนะครับ
คงคิดถึงนางสำรวยอะค่ะ โดยเฉพาะเจ้าบัวขาวคุณผู้ชม
ไปนอนเฝ้าที่นอนของนางสำรวยในบ้านทั้งวัน
ที่นอนที่นางสำรวยเคยนอนนะคะอืม
นั่งอยู่ตรงนั้นอะทั้งวัน ค่ะ นี่บัวขาวตัวนี้ฮะ
หางตกหงอยเลยฮะ อ๋อ ญาติของนางสำรวยก็พาทีมข่าวของเราไปดู
พื้นที่เกิดเหตุนะคะครับในศาสตร์ผาสุกอายุสี่สิบเก้า
เป็นญาตินะคะก็พาไปที่กลางทุ่งนา
ก็เป็นทุ่งนาเนี่ยสุดลูกหูลูกตาแบบนี้
คือผู้เสียชีวิตเขาพาวัวสักเจ็ดแปดตัวไปกินย่าตรงนั้นน่ะนะคะ

พอค่ำแล้วเนี่ยพื้นที่ลักษณะแบบนี้มันมืดเลย
หัวค่ำปุ๊บก็คือมืดอะค่ะ

ยังดีนะคะที่สุนัขทั้งสามตัวที่นางสำรวยเลี้ยงเอาไว้

ไม่อย่างนั้นไม่รู้เมื่อไหร่จะพบศพนะครับ

คือชอบไปขอเงินนางสำรวยไปซื้อเหล้าขาวอยู่บ่อยนะคะ

แต่ทุกครั้งที่ทะเลาะไม่ได้ทะเลาะกันแรงมาก
นายรักษาเคยขู่ฆ่ามาแล้วค่ะ
เคยขู่ฆ่าให้ตายอยู่หลายครั้งแต่ไม่เคยทำจริง
คุณลุงรักษานี่แกจะเป็นคนชอบดื่มเหล้าแล้วก็ไม่ไปทำงานใช่ไหมคะ

แล้วก็ขนไปให้ที่บ้านในโคกอย่างนี้ในช่วงหน้าฝน
แล้วก็หน้านี้ก็คือ จะ แบบว่า เขาจะไปรวมกลุ่มกับกับพวกแก๊งเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือเช้าเขาก็เป๊กตั้งแต่เช้า
บางครั้งไม่ไหวก็เขาก็หิ้วปีกไปนอนบ้านอย่างนี้
หรือบางครั้งเขาก็ปล่อยฟุบอยู่ตรงนั้นเลย
คุณผู้ชมคะนายพิพัฒน์สุนินทบูรณ์อายุห้าสิบห้าปี
คนนี้ค่ะเป็นคนที่สุนัขทั้งสามตัววิ่งไปหา
ไปตามให้ไปช่วยนางสำรวยอะค่ะ
นายพิพัฒน์บอกว่าตอนที่สุนัขทั้งสามตัววิ่งไปหา
แล้วก็ทำท่าทางแปลกเหมือนกับจะสื่อสารจะบอกอะไรบางอย่าง
ตอนแรกก็คิดว่ามาตามให้ไปช่วยนายรักษานายรักษาอาจจะเมาเหล้าฟุบหลับไปกลางทุ่งนา
เพราะเมื่อปีที่แล้วสุนัขสามตัวนี้เคยเดินตามนายพิพัฒน์ให้ไปช่วยนายรักษา
ให้ไปช่วยพยุงนายรักษาพากลับบ้านทั้งสี่ห้ารอบ

นายพิพัฒน์บอกว่าครั้งนี้พอสุนัขสามตัววิ่งมาหาเนี่ยมาทำท่าแปลกๆก็เลยรู้แล้วเอ๊ะมันต้องมีอะไรบางอย่าง
บอกลูกชายให้เดินตามไปดูหน่อย
สุดท้ายไปพบศพนางสำรวยนอนอยู่กลางทุ่งนา
นายพิพัฒน์บอกเลยว่าถ้าสุนัขสามตัวนี้ไม่มาเรียกไม่มาสื่อสารนะ

ศพอาจจะอยู่ตรงนั้นข้ามวันข้ามคืนไม่มีใครรู้ก็ได้

มันมาจากสามตัวมาเก้าผม
ผมบอกลูกชายผมชื่อสันเพชรนะนะ สันเพชรอ่าเพชรมันใช่สักแม่มันนะเพชร
ตัวอยู่อาบในชาเต้าจะแกรวดใจเหมือนปีตรอยบอลขโมยหน่วย เพชร
แปลว่าแปลว่าบอกว่าให้ไปดูหน่อย ไปเอา ผิดปกติ
มันมามันมาไอ้ไอ้ชามันต้องมันต้องนอกมันกินเหล้าทุกวัน
ไปไม่ใช่ไอ้ชาที่ไหนไปพี่สาวมัน คุณวิมลวรรณทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับพี่ชายของนางสำรวยด้วยนะคะ นายสมบัติสุรสรอายุหกสิบหกปี ครับ
สมบัติก็เล่าให้ฟังว่าในครอบครัวมีพี่น้องสี่คนนะคะ
นายสมบัตินี่เป็นพี่ชายคนโตนะคะ แล้วก็มีนายสำเร็จอายุหกสิบห้าปี
เป็นคนที่สอง นางสำรวยอายุหกสิบปีผู้เสียชีวิตเป็นคนที่สาม
และนายรักษาอายุห้าสิบสองปีผู้ก่อเหตุเป็นน้องเล็กคนสุดท้องค่ะ
วันเกิดเหตุเนี่ย ตัวนายสมบัติบอกว่ากำลังทำกับข้าว
รอน้องสาวอยู่ที่บ้าน แล้วมีคนมาบอกนะคะ
ว่าน้องสาวถูกฆ่าตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
ไม่ได้ไปดูศพด้วยกับข้าวก็ทำไม่เสร็จคืองงไปหมด
นายรักษาน้องชายหลังเกิดเหตุเงียบเลย ครับ
ไม่ปริปากบอกอะไรทำหน้าเฉยทำตัวเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่เฉยได้ไม่นานสุดท้ายรับสารภาพว่าฆ่าพี่สาวเอง
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ตัวนายสมบัติพี่ชายคนโต
ก็พยายามจะถามน้องคนเล็กที่เป็นผู้ก่อเหตุนะนะ
ว่าทำไมอะทำไมถึงก่อเหตุนี้สุดท้ายเนี่ย
ก็คาดว่าเป็นลักษณะที่ว่านางสำรวย ไม่ยอมให้เงินซื้อเหล้าหรือเปล่า
เพราะว่าปกติไปขอเงินนางสำรวยซื้อเหล้าขาวอยู่บ่อยอะค่ะ
รู้ว่าไม่รู้มันจะฆ่าตายหรือไม่
ผมจะไม่รู้เหมือนกันเลย เพราะว่า ไปฆ่าทำไม
ก็เหล้าก็ซื้อทุกวันนี่ให้มันกินทุกวัน หุงอาหารด้วยใช่ไหม
ทำข้าวให้กินอะไรต่างๆ จ้ะจ้ะ

ที่มันรู้มันตายมันก็ยืนเฉยมันทำมันมันไม่รู้เรื่อง
ฉันพูดได้แค่นี้แหละ ได้คุยกับเขาไหมได้คุยกับน้อง

ถามที่ไหน ก็มันไม่พูด
ไม่วุ่นมันเงียบเฉยของมัน
เองไล่วัวมายายรัวอยู่ตรงไหน มันก็ไม่ตอบ
คุณผู้ชมคะนายสมบัติพี่ชายคนโตเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเพิ่มเติมนะคะว่า
ก่อนเกิดเหตุสามวันฝัน
ฝันว่ามีเลือดไหลออกมาที่บริเวณขมับด้านขวา
แล้วเลือดก็ไหลโชคไปทั้งตัวไปจนถึงเท้าอะค่ะ
แล้วก็มีเสียงคนถามเจ็บไหม

นายสมบัติก็เลยคิดว่าเอ๊ะฝันเป็นลางไม่ดีหรือเปล่า
อาจจะมีคนในครอบครัวเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่สุดท้ายก็นี่แหละค่ะนางสำรวยมาเสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านโคกลาวพอรู้ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุคือนายรักษา
น้องชายของผู้เสียชีวิต
ทุกคนก็เลยบอกว่าก็สบายใจขึ้นเพราะตอนแรกไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
คนร้ายเป็นใครแล้วยังจับไม่ได้เขาก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย
พอรู้ว่านี่แหละนายรักษานี่แหละเป็นคนก่อเหตุก็สบายใจขึ้นนะคะ
ตอนแรกคิดว่าคนก่อเหตุเป็นคนต่างถิ่นเป็นคนนอกพื้นที่หรือเปล่า
ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านไม่มีใครกล้าไปเลี้ยงวัวด้วยซ้ำ
นางสำรวยผู้เสียชีวิตชาวบ้านบอกว่าเป็นคนธรรมธรโมมากค่ะ
ใส่บาททุกเช้าก่อนเสียชีวิตยังนัดกันไปทำบุญอยู่เลยเพราะเป็นวันพระ
แต่สุดท้ายมาเสียชีวิตซะก่อนค่ะ รู้สึกว่า พอใจพอใจที่ว่าเขาจับได้แล้วไม่จะไม่ต้องระเวง ว่ากลัวไปวัวไป
แต่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นน้องอย่างนี้น่ะ คิดว่าเป็นคนอื่นมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะ
ความคิดแต่ทุกคนเขาคิดแบบนี้กันหมดเลย
ความคิดว่าไม่ใช่คนในบ้านแต่เขาตำรวจเข้ามาเขาก็เจาะจงว่า
ถ้าหมามันนี่ได้ยินเขาพูดโตมานะหมาถ้าถ้าเป็นคนคนอื่นหมามันจะกัด

ไม่เคยไม่เคยไม่เคยได้รู้เรื่องอย่างนี้มาก่อน
ไม่นึกจะจะมาทำให้ตายตายอย่างนี้นะ

ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้สอบถามพันตำรวจเอกสินทุชั้นภัยบูลย์
ภูมิกับการสพทุ่งมนต์นะครับ ภูมิกับบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ตอนที่ไปเจอพิรุษเนี่ยคือนายรักษาเนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ย
ขณะที่กำลังให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องสถานที่อยู่เนี่ย
แต่ว่าตัวนายรักษาเนี่ยขณะเกิดเหตุเนี่ยให้ปากคำลักษณะของ
เงื่อนเวลาต่างเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไปสักหนึ่งชั่วโมงนะ
และไม่มีพยานยืนยันด้วยเกี่ยวกับตัวนายรักษาว่าตอนนั้นอยู่ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไง
ขณะที่ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ตอนนั้นนายรักษาก็ยังนั่งอยู่ข้างศพพี่สาวนะฮะ
แต่ตำรวจก็สังเกตเห็นพิรุษแล้วเอ๊ะทำไมไม่ร้องไห้
พี่สาวถูกฆ่าทิ้งอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ทำไมไม่ร้องไห้
แล้วให้เงื่อนเวลาของตัวเองเนี่ยคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณแบบหนึ่งชั่วโมง
ตรวจร่างกายลองดูร่างกายของนายรักษา ที่ใบหน้านายรักษามีรอยถูกข่วนและมีรอยช้ำที่หน้าอก
ก็เริ่มมีพิรุษนะฮะก็เลยคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ตอนที่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะนะครับยังไม่ทันถึงโรงพักนะครับ
สุดท้ายนายรักษาก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนทำร้ายพี่สาวจนเสียชีวิต
นี่นะฮะแม้ว่าตอนหลังจะมีกลับคำบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าปากคำในตอนแรกเนี่ยตำรวจบอกว่าก็ถือว่าอันนี้ต้องยึดเอาไว้ นะครับ ค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับก็แจ้งข้อกล่าวหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุรินทร์นะครับ
แต่ตอนนี้กำลังรอก็คือเรื่องของการส่งชิ้นเนื้อของผู้ตายไปตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตตรวจร่องรอยการถูกกระทำชำราวนะครับ
ถ้าพบว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศด้วยก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม